คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูนี่หน่อยค่ะ
อภิมหามหึมาจระเข้
มันยาวตั้งแต่พี่เบิร์ตมาผม เอางี้ เดี๋ยว ใช่
เดี๋ยวพี่พี่นอนตั้งแต่ตรงนี้แล้วน้ำแข็งนอนต่อ
คือเรานอนกันยาวสี่คนเรียงกันสามคนนี้
รู้สึกว่ายัง พอกับมันเลยนะ พอดีกันน่าจะพอพอพอดีกัน
เพราะว่าตัวมันใหญ่มากจริงแต่งานนี้ใหญ่แบบนี้
หลายคนจะคิดว่าหูจะต้องเอาแบบว่า
ไกรทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา ไม่ ต้องถึงมือค่ะ เออเออ ใช่
เอาชาวบ้านนี่แหละชาวบ้านจับจราเข้ดูกันหน่อยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม เนี่ยคือคุณผู้ชมดูอยู่ไป
เห็นจราเข้แบบนี้ตัวมันใหญ่เมื่อกี้คือชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านช่วยกันจับบอกอ้าวแล้วทำไมไม่รอกู้ภัย
ไม่รออะไรล่ะมันมีเหตุผลคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคือชาวบ้านที่หมู่แปด

มายืนอยู่ริมคูน้ำนี่แล้วก็จับได้นะ

ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าไปเจอจราเข้ตัวนี้
มันอยู่ห่างจากบ้านของชาวบ้าน

ใช่ชาวบ้านเขาไปเจอตั้งแต่กลางดึกไง

ทีนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอนแหละ
แต่เมื่อวานเนี้ยเขากลัวว่าแบบ

จะเกิดอันตรายกับคนในหมู่บ้านหรือเปล่า

ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเปิดปฏิบัติการเองละกัน

แล้วชาวบ้านไม่กลัวเหรอไม่กลัวมันงาบเหรอตัวมันใหญ่ขนาดนี้

ชาวบ้านเขาก็มีความรู้เรื่องการจับจราเข้

โอ้โหนี่ไซส์มันห่างกันเยอะมากเลยนะ
คุณผู้ชมหน้าจอนี่คือคือไม่ได้ขึ้นกราฟิกผิดนะ

แต่ตัวเล็กนี่ก็ยาวสองเมตรนะ
อันนี้ถือเป็นจราเข้ตัวใหญ่ที่สุด

พี่เบิร์ดคิดดูน้ำหนักตัวใหญ่อะ

ตอนแรกน้ำแข็งบอกว่าไหนขอดูตอนที่เอาจราเข้จิ๋วมาวางซิ

ที่เรียกจิ๋วแต่คือมันก็สองเมตร

แต่พอมันมาเทียบกันกับตัวใหญ่อะดูไซส์ดิ
จิ๋ววางแนวตั้งสูงกว่าเราสามคนนะ

มันก็หนักประมาณสักแบบอ่าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบโลอะอืม
ซึ่งเขาก็เอาทั้งสองตัวนี้ค่ะ

เขาไม่ได้จับจราเข้แล้วไปปล่อยคืนสู่ป่า
อะไรเหมือนกับแบบจับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอะไร

ประมงจังหวัดคิดว่าจราเข้สองตัวนี้

จะหาอาหารคลองนี้มันเชื่อมออกสู่ทะเลได้

ชาวบ้านถ้าเกิดไปเจอจราเข้แบบนี้
สายพันธุ์ไหนอะไรยังไงก็ตามอย่าจับเอง

จะดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ดูมุมนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
นี่ช่วยกันยกขึ้นรถเหมือนกับแห่อะไรสักอย่าง

ผู้ชมเอ้ย ขนขึ้นกระบะไปอะเนี่ย
ใช่แบบรถบรรทุกใช่ไหม พี่ว่าน่าจะเป็นรถประมาณ

หกล้อเปิดข้าง โอ้ โอ้โหตัวใหญ่จริง